พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่เจ้าของบ้านเขาโพสต์เอาไว้เล่าเรื่องราวบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ๆขว้างขวดเหล้าใส่บ้านเขาขว้างไม่พอเดินถือขวดเหล้าปรีเข้ามาในบ้านตอนนั้นในบ้านเนี่ยมีภรรยาแล้วก็ลูกเล็กๆอีกสามคนคนเล็ก
เนี่ยเพิ่งคลอดได้ห้าวัน เขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่หยุดหยุดอย่าเข้ามาผู้ชายคนนั้นก็ไม่ฟังเดินปรีถือขวดเหล้าเข้ามาเลยเขาเลยตัดสินใจคว้าไม้ทุบหัวปลาค่ะ ฟาดเข้าไปที่หน้าผู้ชายคนนั้น ล้มหงายหลังตึ้งลงไปเลยนะคะก่อนที่แม่ของผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะเข้ามาประคองลูกลุกขึ้นอะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปก่อน ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวเราเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ
เดินเข้ามาบ้านหนูเอง นี่นะมาเห็นยาเข้าบ้านได้ไหน ไม่ได้เดินนี่นะ เรื่องกับไม่เห็นหนัง อุ้ยเออ ฮะ นั่น เงาอีกวะ อ๋อ โอ้ มาแล้วสามเรียกรถโรงพยาบาลมาแล้ว โอ๊ย ฮะ ฮะ ก็คุณเดินมาเข้าบ้านเขาเองอะ
ว่าโอ้โหทำกันเกินไปหรือเปล่าฟาดลูกเขาล้มหงายขนาดนี้แต่
บ้านบอกก็เตือนแล้วไม่ฟังแล้วลูกคุณบุกเข้ามาบ้านคนอื่นเอง
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
คือที่บ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นร้านค้าสองชั้น
เปิดเป็นร้านขายปลาสดติดกันกับร้านขายเสื้อผ้าของคนก่อเหตุนี่แหละ
นายสิริศักดิ์ศรีทาหงวัยยี่สิบแปดปีคือเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอาไม้ฟาดหัวผู้ชายใส่เสื้อยืดสีดำด้วย
เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน

ภรรยาเนี่ยก็กำลังเลี้ยงลูกสาววัยเจ็ดขวบลูกชายวัยสามขวบ
แล้วก็ลูกชายวัยห้าวันที่เพิ่งจะคลอด
อยู่ผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำที่ชื่อในอุ้มเนี่ยที่อยู่ข้างกันเนี่ย
เครื่องขวดเหล้าใส่ประตูหลังบ้านเขา
เขาก็ตะโกนถามบอกเอ้ามาเครื่องขวดเหล้าใส่ทำไม
เสร็จในอุ้มเนี่ยเครื่องไม่พอเดินถือขวดเหล้าบุกเข้ามาถึงในบ้าน
เขาก็พยายามห้ามแล้วนะคะแต่ในอุ้มเนี่ยไม่ยอมหยุดแล้วก็เดินปรีเข้ามาเรื่อย
เขาก็เลยหยิบเอาไม้ทุบหัวปลาฟาดเข้าไปที่หน้าในอุ้มหนึ่งครั้ง
อุ้มก็ล้มลงไปนั่งนอนกับพื้นแล้วแม่ในอุ้มก็ค่อยเข้ามาประคองในอุ้มขึ้น
ส่วนตัวเขาเนี่ยในมุมของเขาเขามองว่าถ้าเกิดเขาไม่หยุดในอุ้มไว้นะตอนนั้นเนี่ย
ก็ไม่รู้เลยว่าในอุ้มจะเข้ามาทำอะไรกับครอบครัวเขาบ้างแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
ทีนี้พอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยแม่ในอุ้มเนี่ยก็มาบอกว่าอุ้มมันป่วยมัน
เป็นจิตเวทมันไม่ยอมกินยาทำไมต้องทำกันขนาดนี้ครับแต่ส่วนตัวเขาเขาบอกว่า
เขาไม่เชื่อว่าอุ้มป่วยจิตเวทไม่ยอมกินยาแต่น่าจะเมาเหล้าติดเหล้ามากกว่า
เพราะปกติอุ้มเป็นคนเงียบแต่เมื่อไหร่ที่กินเหล้ามานะโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
เมาอารวาสบุกเข้าบ้านแบบเนี้ยค่ะเขาบอกในอนาคตถ้าปล่อยเอาไว้อะ
แล้วอุ้มกลับมาทำร้ายเขาอีกกลับมาทำร้ายครอบครัวเขาจะทำยังไง
เขาไปแจ้งความที่สพบ้านไผ่ตำรวจว่าไงรู้ไหมคะ
ยังไงฮะ เออเอานะให้อภัยเขาไปเถอะถือซะว่าทำบุญ
ตำรวจบอกแบบนี้เขาบอกโอ้โหคุณตำรวจคุณตำรวจมาทำบุญกับผมไหมล่ะ

ก็เขาจะโยนขวดใส่หลังบ้านก่อนครับโยนขวดใส่
ก็แฟนก็ตะโกนว่าโยนมาทำไมเด็กตัว
ใจพอพูดแค่นั้นแหละเขาก็วิ่งมา วิ่งมาด้วยก็ตะโกนมาด้วยมึงมามึงมึงมา
ก็วิ่งมาถึงหน้าบ้านนะครับผมก็มีไม้ที่ผมใช้ทุบหัวปลาผมขายปลา
ก็ฟาด ฟาดก่อนที่เขาจะวิ่งเข้ามาในบ้าน เขาก็นอนหงายหลังแล้วก็ตาม
ขวดก็หลุดมือก็กิ้งไปกลางถนนที่รถเหยียบตามในคลิปนะครับ
ใช่ครับตำรวจบอกให้โอกาสเขาเอ้าแล้วผมขายของ
ถ้าเขามาทำร้ายผมอีกล่ะ ผมจะอยู่ไงลูกสามคน
อยากให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาเขาไปบำบัดให้ไปออก มันไม่ใช่ติดแค่เหล้าหรอกครับ
มันต้องมีอย่างอื่นด้วยคนแถวนี้ก็รู้กันดี
เราก็ได้คุยกับแม่ของในอุ้มคนก่อเหตุที่ว่าโดนไม้ฟาดเข้าไปจนหงายหลังด้วยนะคะ
แม่ก็คือคนในคลิปที่มาพยายามพาลูกออกไปนั่นแหละ
แม่เนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วแม่บอกว่า
ศิริษักก็ทำเกินไปอะบ้านเราก็เพื่อนบ้านอะ
ติดกันแค่ผนังกั้นเองนี่ลูกแม่ในกระบอกตาด้านซ้ายมีบาดแผลต้องเย็บสิบเข็มเลยนะ
ตอนนี้พักอยู่ที่บ้านนี่แหละ แม่บอกวันนั้นอะวันเกิดเหตุไอ้อุ้มเนี่ยมันไปหุงข้าวอยู่หลังบ้าน
แต่ลูกแม่มันเป็นคนพูดจาเสียงดังแม่ก็ได้ยินแหละว่ามีทะเลาะมีปากเสียงกับศิริศักดิ์
แล้วอยู่แม่ก็เห็นอุ้มเดินไปหน้าบ้านแล้วก็นายสิริศักดิ์ก็เอาไม้ฟาดเข้าที่หน้าลูกแม่เลย
แม่ว่ามันเกินไปนะเพราะว่าลูกแม่เนี่ยป่วยจิตเวทแม่ก็พาไปรักษามาสามครั้งแล้วแล้วก็ให้กินยาทุกวัน
ทำไมศิริศักดิ์ไม่เตือนลูกแม่ดีอะเตือนกันก่อนสิก่อนที่จะเอาไม้ฟาดเข้ามาแบบนี้อะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกแบบนี้นะคะสิริศักดิ์บอกว่าอุ้มมาไปบุกลุกบ้านใช่ไหม
แม่บอกแม่ว่าอุ้มไม่ได้บุกลุกนะเพราะเนี่ยเห็นไหมอุ้มอยู่หน้าบ้านอุ้มยังไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย
ถ้าบุกลุกคือมันต้องเข้าไปในบ้านสิ แล้วที่ศิริศักดิ์บอกว่าอุ้มไปเคลี้ยงขวดเคลี้ยงก้อนหินใส่หลังบ้านเนี่ย
แม่ไม่เชื่อว่าอุ้มจะทำแม่ว่าอุ้มไม่ได้ทำหรอกแมวหรือเปล่า
แถวนั้นแมวจรมีเป็นสิบสิบตัวเลยนะมันก็ชอบกระโดดขึ้นขึ้นลงลงหลังคาเสียงแมวมากกว่า
แม่เนี่ยอายุอนามก็ปลาไปเจ็ดสิบห้าแล้วไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรกับศิริษักหรอก
อยากให้ต่างคนต่างอยู่ได้ไหม
นี่นั่งอยู่ตรงนี้เขาเถียงกันอยู่หลังบ้านดิฉันไม่ได้ยิน
ดิฉันได้ยินเสียงดังเอ๊ะเสียงใครดิฉันวิ่งเข้าช่องนี้แต่เขาออกมาช่องนี้
เขาวิ่งออกมาทางนี้ดิฉันวิ่งตามขาก็ปวดเหน็บชา
วิ่งออกมาทางนี้ต่อหน้าต่อตาว่าเขา ไม้เบ็ดบอลไม้เบ็ดบอล
ตึ้งลงไปอย่างนี้ถือขวดซีอิ๊วไปคือขวดซีอิ๊วหลุดมือไป แล้วรถก็เหยียบแตก
ไม่ได้ไปถูกเขาไม่ได้ทำอะไรเขาแม้แต่แมวขวัญเลย
ผมน่ะมาอยู่ที่นี่นะพี่ชายผมก็ไม่อยู่พี่ชายผมก็ไปติดคุกฆ่าคนตาย
ไปติดคุกได้หลายปีแล้วปู่มามาพูดแบบนี้
เราก็พยายามว่าอย่าไปยุ่งกับเขานะอย่าไปเกี่ยวกับเขานะ
แต่บางทีอันนี้ก็บางทีก็เวลาหิวจัดหรืออะไรนี่ก็จะคุมอารมณ์ตัวไม่ได้
เรียนก็คืออายุมากแล้ว ร่างกายก็ไม่มี อยาก ต่างคนต่างอยู่
เราสอบถามไปยังตำรวจสภบ้านไผ่นะครับทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่น

คือตำรวจบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ติดใจเอาความกัน
เพราะว่าทางผู้ก่อเหตุเองเนี่ยเขามีอาการทางจิตเวทด้วย
แม่เขาก็มียาหลายอย่างมาแสดงนะฮะรักษาโรคซึมเศร้าไบโพล่าโรคย้ำคิดย้ำทำ
ที่สำคัญคือต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
นี่เป็นภาพที่วันนี้ตำรวจสพบ้านไผ่ไปเยี่ยมในอุ้มหน่อย
ไปเยี่ยมแม่ในอุ้มด้วยเพื่อไปย้ำว่าดูแลลูกชายนะให้กินยาห้ามขาดยานะ
ไม่อย่างนั้นนะยุ่งเลยนะเดี๋ยวมันมีปัญหาอีกอย่าให้คลาดสายตา
อุ้มเขาก็วันนี้ก็มีสติดีนะครับก็สัญญากับตำรวจว่า
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของของมึนเมาอะไรอีก
เดี๋ยวมันจะไปกระตุ้นอาการจะกินยาตามหมอสั่งนะ
จะไม่ก่อเรื่องอะไรอีกส่วนทางฝั่งร้านขายปลาเนี่ย
จากนี้ไปก็ต่างคนต่างอยู่กันแล้วกัน

ตำรวจก็ต้องไปเยี่ยมอีกบ้านหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านของคู่กรณีของในอุ้มนะฮะ
คุณสิริศักดิ์นี่ครับที่ขายปลานะคือทางฝั่งนี้
เขาก็ขอบคุณตำรวจนะที่มาช่วยดูแลให้
อย่ามาคุกคามอะไรเขาอีกนะครับ คือชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยยืนยันว่าอุ้มเนี่ยเขาชอบอาละวาดปาข้าวของจริงนะฮะเวลาที่เขามีอากงอาการอะไรขึ้นมาเนี่ย ชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกเขาอัดคลิปเอาไว้นะมีอยู่วันหนึ่งแต่เขาไม่กล้าออกมาดูนะคือคลิปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรหรอกเพราะตอนนั้นเขาไม่กล้าออกมาดูแต่เสียงในอุ้ม

เขาก็อัดเสียงไว้จากในบ้านมันก็จะมืดหน่อย

คือจริงแล้วถ้านี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุด

อาจจะต้องมีมาตรการในการพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะถ้าคลุมคลั่งแบบนี้

มันก็จะเหมือนกับหลายที่หลายเหตุการณ์ก็คือคนที่เขามีอาการลักษณะแบบนี้
ถ้าเขาไม่หายดีจริงไม่มีระเบียบวินัยอย่างเข้มข้นจริงในการกินยารักษาตัวเนี่ย

แล้วชาวบ้านรอบข้างเนี่ยคือจะอยู่ยังไงใช่ไหม
อย่างเคสนี้ตำรวจบอกมาเยี่ยมแล้วเดี๋ยวจะให้ตำรวจมาตรวจตามมาเยี่ยมบ่อย
เพื่อให้กินยานะอย่าขาดยา

แต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ้โห แล้ววันไหนอะจะเกิดอะไรยังไงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย

ถ้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพาตัวไปรักษาได้ก็น่าจะดีนะคะ